ไปดูความคืบหน้านะครับในคดีที่หญิงสาวที่ชื่อว่าน้องกุ๊กกิ๊ก
ถูกพบเป็นศพฝังดินเอาไว้ในบ้านของในไอซ์นะครับ
ที่ท้ายซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปในพื้นที่มาชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โห
พอรู้ว่าในไอซ์ถูกจับไปได้นี่สบายใจมาก
โล่งใจมากเพราะว่าในไอซ์โอ้โหก่อเรื่องเอาไว้เยอะค่ะในพื้นที่
ที่ผ่านมาอยู่กันแบบหวาดระแวงอะใช่นะฮะอ่า
ส่วนนี้คือหญิงวัยยี่สิบสองปีนะฮะน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
ที่ไปพบศพถูกขุดขึ้นมาเจอหลังจากถูกฝังดินเอาไว้ในบ้านของในไอซ์นะครับ
อยู่ที่ท้ายซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดนะฮะ
จากคำบอกเล่าคำให้การของพยานที่เป็นเพื่อนของนายไอซ์ที่ชื่อว่านายเฉลิมชนงะบัว
เป็นลูกน้องนะที่เคยอยู่ในคุกด้วยกันแล้วก็ออกมานะฮะ
เป็นเพื่อนที่รู้จักในคุกพอออกมาก็เลยให้มาทำงานที่บ้าน
เพราะว่าในไอซ์เนี่ยบ้านรวยบ้านยี่สิบกว่าไร่
มีอพาร์ตมงอพาร์ทเมนต์สมบัติของพ่อแม่ทิ้งไว้ให้เยอะ
ก็เลยอยู่แบบสุขสบายมาก งานการไม่ทำ
วันวันก่อแต่เรื่องคนแถวนั้นบอกค่ะ เนี่ยภาพวันที่เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับอะ
อ่ามีทั้งปืนมีทั้งมีดเต็มบ้านไปหมดนะครับ
ยาเสพติดด้วยนายอภิชัยองค์วิสิตหรือว่าในไอซ์นะฮะ
ทายาทนักธุรกิจตลาดชื่อดังย่านบางแคร์นะครับ
เสพยาพาหญิงสาวมาที่บ้าน ยิงปืนอารวาส
ชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวไปหมดนะครับ วันนั้นที่ถูกจับได้เนี่ย
ก็เพราะว่านายเฉลิมชนถูกเจ้าหน้าที่จับก่อนนะฮะ
คดียาเสพติดแล้วก็มีการให้การนะครับ
ทอดมาถึงในไอซ์อ่าว่าเออเนี่ยก็เป็นอ่า
คนที่รู้จักในคุกแล้วก็เคยเสพยาด้วยกันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เคยไปช่วยในไอซ์ฝังศพผู้หญิงคนนึง
ที่หลังบ้านในไอซ์ด้วยเจ้าหน้าที่ขยายผลไปขุด
แล้วก็เจอจริงจริงนะครับ วันนี้แม่แล้วก็ญาติ
รวมทั้งเพื่อนเพื่อนของน้องกุ๊กกิ๊กนะครับเดินทางไปที่หน่วยนิติ
พยาธิภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลสุริราชนะครับ
ไปขอรับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้านเกิดที่สกลนครนะฮะ
จะไปตั้งศพที่วัดเป็นวัดป่าบ้านท่าควาย
ตะบนท่าก้อนอำเภออากาศอำนวยนะฮะ นี่ครับบรรยากาศก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
คุณแม่ของน้องกุ๊กกิ๊กนะฮะร้องไห้เสียใจตลอดเวลา
ก็บอกกับลูกสาวนะบอกว่ากลับบ้านนะลูก แม่มารับแล้วนะครับ
ส่วนผลการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับพบว่าศพของน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
มีอาการก็คือเลือดออกที่ช่วงอกนะแล้ว
สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยตอนนี้ยังต้องรออยู่นะครับ
ว่าถูกทำร้ายหรือว่าถูกอะไรนะครับทำให้เสียชีวิต
ต้องรอผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะบรรยากาศการรับศพนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่แถวท้ายซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
บ้านของในไอซ์ซึ่งตอนนี้ก็ถูกตำรวจฝากขังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าก็ไปหาป้าเล็กป้าของในไอซ์ด้วยนะครับอ่า
คุณป้าไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะ อ่า ส่วนชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าหลังจาก ค่ะ
ในไอซ์ถูกจับแล้วตำรวจคัดค้างการประกันตัว
ทำให้นายไอซ์ต้องอยู่ในเรือนจำระหว่างการดำเนินคดี
ชาวบ้านก็สบายใจขึ้นเพราะก่อนหน้านี้อยู่กันอย่างหวาดระแวง
ในไอซ์มีนิสัยอันทภาณชอบถือปืนออกมายิงกลาง
อย่างเวลามีคนขับรถผ่านบ้านในไอซ์นะแล้วแค่แสงไฟเนี่ย
มันสอดส่องเข้าไปในบ้านในไอซ์เนี่ยอืม
โหถึงขั้นถือปืนออกมาวิ่งไล่ยิงเลยอะโอ้โหโอ้โห
ไม่มีใครกล้ายุ่งเลยอะเลยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นะครับอ่าชาวบ้านบอกว่าหวาดกลัวกันมาก
ในไอซ์นี่มีหลายคดีเหลือเกินนะครับอยากให้ต้องโทษนานนาน
แต่บางทีติดคุกไปเข้าไปไม่นานก็ออกมา
แล้วออกมาก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิม
ก่อนที่จะรู้ข่าวเรื่องการขุดเจอศพในบ้านของในไอซ์นะครับ
ก็คิดกันอยู่แล้วว่าในไอซ์เนี่ยต้องเป็นพวกมั่วสุมยาเสพติดเป็นนักเลง
พอมีศพในบ้านยิ่งมั่นใจใหญ่ว่าคนคนนี้ต้องจิตใจไม่ธรรมดา
แล้วชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับ ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะนี่คือในไอซ์นะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าเชื่อว่าอาจจะต้องมีอีกหลายศพ
เพราะอย่างครั้งนึงเนี่ยเขาเคยเห็นในไอซ์รับผู้หญิงเข้าไปในบ้านพาเข้าไปเนี่ยสี่คน
แต่ตอนกลับออกไปออกไปสามค่ะอ่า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
ไม่ใช่ว่าจะหวาดกลัวในไอซ์ทั้งหมดเนี่ยคนที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเขาก็มีนะครับอ่า

อยากให้ดำเนินการยังไงต่อไหมไม่ต้องให้มันออกมา

เอาให้มัน จบจบไปเลยไม่ต้องให้มันออกมาเพ่นพ่านเดี๋ยวนี้แล้ว
มัน โอ้มันน่ากลัวโอ้ยิ่งเห็นข่าวยิ่งอืมยิ่งรู้ว่ามันโหดเยี่ยมขนาดนี้โอ้
แต่ก่อนยังว่าเออพอมารู้ข่าวเนี่ยโอ้โหอันนี้มันไม่ใช่ของเล่นดีกว่า
มันโหด มันโหดจริง
ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับในไอซ์นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์ผู้รองภูมิครับการตำรวจนครบานเก้าบอกว่า
ตำรวจจะไปรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับในไอซ์
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยวิธีการทารุณโหดร้ายนะฮะ
เพราะว่าที่จับไปแล้วฝากขังจะเป็นเรื่องของยาเสพติดกับอาวุธ
หากสารอนุมัติหมายจับก็จะเอาหมายจับไปอายัดตัวในไอซ์ที่เรือนจำ
ฝากขังอยู่จะได้ดำเนินคดีในข้อหานี้เพิ่มเติม
ส่วนคนที่มาร่วมช่วยเหลือ ฝังอำพลางศพน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
ตอนนี้ผู้ต้องหามีสองคนคือนายไอซ์กับนายเฉลิมชนที่จับได้ก่อน
แล้วก็บอกข้อมูลพาดพิงมาถึงตรงนี้นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะฮะ
ที่นายเฉลิมชนซัดทอดถึง กำลังออกหมายเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม

เพราะว่าในไอซ์เนี่ยฝังอ่าไม่ใช่ฝังจับน้องกุ๊กกิ๊กยัดใส่หีบเหล็ก ใช่ค่ะ

เลิมชนบอกว่าเนี่ยเรียกผมมาถึงบอกว่าให้ไปช่วยฝังศพคนหน่อย
ก็ต้องยกหีบเหล็กมาแล้วก็เปิดหีบเหล็กออกแล้วยกน้องกุ๊กกิ๊กออกมา
แล้วเจ้าหน้าที่วันที่ไปขุดดินที่เจอศพ
บอกว่าขุดลึกลงไปหนึ่งเมตร

ใช่ค่ะต้องใช้รถแบ็คโฮลมาขุดนะคะ
ตำรวจยังบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าแค่แค่สองคนจะช่วยกันฝังศพ
คนใช้รถแบ็คโฮยังพูดเลยนะว่าสองคนมันขุดไม่ได้หรอก

น้องกุ๊กกิ๊กก็หายไปโอ้โหตั้งแต่นู่นอะปลายปีที่แล้วถึงเจอนะครับ